ยังมีอีกหนึ่งคลิปที่หลายคนพูดถึงกันมาก
ถึงพฤติกรรมของทหารเรือนายหนึ่ง
เออขับรถบีดแรยาวใส่รถคันหน้า

แล้วพอติดไฟแดงปุ๊บเปิดประตูลงไปกระโดดถีบรถเขา
ไม่พอใจที่เขาไปดัดแปลงรถ
คือเอาสติ๊กเกอร์ไปติดทะเบียนเพื่อแก้เคล็ดนี่
เนี่ยถีบอย่างเงี้ยอะแล้ววิ่งกลับยกแยกยกแยกกลับมาแน่นอนคนโดนถีบรถเขาโมโห
คือโมโหตั้งแต่โดนไล่จี้และบีบ ผู้หญิงเสื้อขาวลงมาตาม
แล้วจะมีผู้ชายเสื้อดำอีกหนึ่งคนที่มากับรถของผู้หญิงก็ลงมา แล้วรถของทหารเรือเนี่ยไปแล้วไปไม่ได้
เพราะรถมันติด เป็นยัง ไงล่ะฮะนี่ครับ โดนทุบกระจกแตกเลยครับ ใช่นี่ เลย นั่น
ถูกเปิดประตูเสร็จปุ๊บโอ้โหทีนี้กระหน่ำเลยฮะ มันหนีไปไหนไม่ได้ค่ะ
รถมันติดครับคือคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นคลิปของคนที่เขาขับรถอีกเลนหนึ่ง
เขาถ่ายไว้ได้ เออเนี่ย เละเลยนี่ฮะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายลุมกันอยู่ครับ เออ นี่แล้ว คุณดู อุ้ย
ผู้หญิงนี่เป็นช่างเสริมสวยนะนะฮะผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยลงไปเอาเรื่อง
ทหารเรือคนนี้เพราะว่าถอยเดี๋ยวถอยเดี๋ยวเดินหน้าอยู่ไปไม่ได้อะครับ
สุดท้ายนี่โอ้โหโดนเข้าไปน่าจะเยอะเหมือนกันนะนะครับโดนเข้าไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพุทธมนตรสายสามแขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานคร
หลังจากเกิดเรื่องตำรวจระงับเหตุเสร็จปุ๊บ
ฝ่ายผู้หญิงทราบชื่อต่อมาคือนางสาวสุนาวรีอินดิบอายุสามสิบสองปี
คนนี้เป็นช่างเสริมสวยก็เข้าไปให้ปากคำเบื้องต้นกับตำรวจที่
สนสารแดงนะแล้วก็ขอตัวไปทำธุระก่อน
ต้องการจะไปที่ราชบุรีแล้วก็จะกลับมาใหม่ช่วงบ่าย
จากนั้นเนี่ยมีทหารเรือคนดังกล่าวนายนี้มียศถึงยศเรือตรี
ก็เดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจโดยที่มีการถอดชุด
ราชการออกเรียบร้อยเปลี่ยนเป็นชุดลำลองนะฮะ
แล้วก็พยายามหลบเลี่ยงสื่อไม่ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด
ไม่อยากเป็นข่าวไม่อยากถูกถ่ายภาพแล้วช่วงบ่าย
นางสาวสุนาวรีก็เดินทางมาพบตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับบอกว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันกับคู่กรณี

คู่กรณีไม่พอใจที่ตัวเลขบนป้ายทะเบียนของรถของเธอเนี่ยลบเลือน
เนื่องจากเธอไม่ถูกฉลกกับเลข๑และเลข๕
ก็เลยเอาแผ่นทองคำเปลวมาติดทับเลขหนึ่งกับเลขห้าที่ทะเบียนรถ
แต่เมื่อผ่านไปแผ่นทองมันลอกออกจนกลายเป็นสีขาว
เหลือไว้เพียงแต่ตัวหนังสือเท่านั้น
แล้วก็ตัวเลขสามสามที่เป็นสีดำพร้อมกับสติ๊กเกอร์ เลขหกสีทองที่ติดเอาไว้ท้ายเลขสามนะครับ
ทีนี้ฝ่ายผู้เสียหายคือผู้หญิงคนนี้คือนางสาวสุนาวลีก็บอกว่า
หลังจากถูกต่อว่าเธอก็พยายามขับรถหนีแล้วนะ
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมบีดแร่ไล่ตลอดเวลา
คือก่อนที่คุณผู้ชมจะเห็นคลิปนี้เขามีเหตุการณ์มาก่อน
ถูกต่อว่ากันไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็มาเจอกันก็บีบแตร่ไล่
แล้วก็ตะโกนด่าทอกันระหว่างขับรถไปมาจนติดไฟแดง
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปในช่วงต้นไปแล้วนะครับ
ไปฟังเสียงของคุณสุนาวลีครับ
ไม่ก็ติดไฟแดงอยู่ใช่ไหม

จนไฟเขียวเราก็เลี้ยวขวาถูกไหม
แล้วเขาก็ลากยาวแบบประมาณสองกิโล
พอลากยาวมาปุ๊บติดไฟแดงอีกที่หนึ่ง

อะโอเคแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า

เปิดประตูรถมาถีบรถเรา

ฟางเส้นสุดท้ายอยู่จังหวะกระโดดถีบรถนี่แหละ
นะฮะแม่มีการไปจอดด่ากันระหว่างทางมาก่อนด้วย
เออมันเป็นไปขนาดนั้นเลยนะฮะ
จากนั้นเนี่ยก็มีพ่อของทหารเรือคนนี้มา

ซึ่งก็มีข้อมูลบอกว่าเป็นนายแพทย์ทหารเรือ

ลูกชายผมเนี่ยน่าจะเป็นผู้ถูกกระทำนะ

ลูกชายผมเนี่ยไม่ได้มีลักษณะนิสัยอย่างในคลิปเลย
แต่แต่ถ้าเห็นใครทำอะไรไม่ถูกต้อง

ลูกชายนะเคยได้รับประกาศนียบัตรจากพระชั้นผู้ใหญ่ว่า
เป็นคนธรรมธรรโมด้วยนะฮะ
ที่ผ่านมานะอยู่ในโอวาสของผมตลอด

ไม่อยากเอาเรื่องเอาความใด

ซึ่งอยากให้อภัยซึ่งกันและกันนะฮะ

เป็นเรื่องที่มีปัญหากันมาตั้งแต่อดิตชาติ

ส่วนคดีความเนี่ยก็ว่าไปตามความผิด

คือปกติแล้วลูกชายอาจจะไม่ได้มีนิสัยแบบนี้แหละ
แต่ว่าณตอนที่มันเกิดเรื่องเนี่ย

ไม่เกี่ยวค่ะ เออเพราะว่าจากที่ผู้หญิงเล่าคือ

แล้วก็ปัญหาแค่เรื่องของทะเบียนรถเอง
คือเอาจริงมันอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์แหละ

เขาอาจจะเป็นคนรักความถูกต้องเพราะเอาจริงนะคุณผู้ชม
การติดอะไรแบบนี้แผ่นป้ายทะเบียนมันผิดกฎหมายจริงจริงก็ผิดเออ

ทีนี้ตำรวจก็เลยให้คู่กรณีทั้งสองฝ่าย
บอกว่าคู่กรณีเนี่ยมีท่าทีอ่อนลงแล้วแล้วก็ขอโทษแล้วโดยมีการตกลงยอมความ

แล้วคู่กรณีก็ไม่คิดค่าเสีย
หายที่กระจกแตกส่วนเธอเนี่ยถูกแจ้งตำรวจอ่า
ถูกตำรวจแจ้งข้อหาเรื่องของป้ายทะเบียนไม่ถูกต้องก็ปรับไปสาม
สามร้อย แล้วข้อหาเดียวนะครับทีนี้มันก็ต้องร้อนไปถึงทางด้านของกองทัพเรือ
เพราะว่าภาพที่เห็นคือมีการใส่ชุดทหารเรือนะครับ กองทัพเรือโดยพลเรือโทการดีอุบลครับ
เป็นเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือนะครับเป็นโคศกกองทัพเรือบอกว่า
ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของหน่วยงานต้นสังกัดสั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ถ้าพบว่าทหารเรือคนนี้กระทำความผิดจริงต้องดำเนินการลงโทษทางวินัยต่อไปนะครับ
ก็เป็นคลิปความหัวร้อนของคนที่ไปเห็นความไม่ถูกต้องของอีกฝ่ายนึงแล้วก็ไปกระทำแต่ว่ามันก็เกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
ก็จริงพูดคุยกันดีนะคนเรามันเจรจากันได้มันสื่อสารกันได้นะคะ